ชิปปี้อองตัวเลิกกันไปจบก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่

ลงรูปเหงาก็บ่อยช่วงนี้บ่นอยากจะให้คนดูแลก็บ่อยนะฮะ
แล้วนี่บ่นไปบ่นมาปุ๊บคิดว่าจะมีหนุ่มมาจีบมาเจ็บอะไรอย่างนี้ใช่ไหมยังไง

คาริสามาคอมเมนต์สกัดดาวรุ่งมาก
บอกว่าเหงาอะไรแฟนเก่าก็ตามง้ออยู่ไม่ใช่

แรงแฟนเก่าก็ใครอะก็อองตวนไง
คราวนี้เราก็มีเผือกร้อนมาให้หูผึ่งนะ
รอช้าค่ะรีบคว้าตัวอองตวนมาถามชัด
คำตอบจะว่ายังไงไปฟังอองตวนค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเหมือนเดิมทุกอย่างที่ที่
ยคุยใช่ครับ ก็ ก็ยังมีคุยกันอยู่ไหม
มีบ้างครับถ้ามีอะไรก็ยังคุยบ้างอะไร
แต่ว่าก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้แบบว่าโทรคุยเป็นประจำอะไรอย่างนี้

เรียกว่าง้อได้ไหมคะ ก็

มีโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์กลับไปเหมือนเดิมไหมคะ?

เอาเป็นว่าตอนนี้เราผมว่าเราสองคนสบายใจที่เป็นแบบนี้มากกว่า
เวลาที่มันความสัมพันธ์มันเปลี่ยน
มันก็จะมีอยู่ในใจว่าเราก็จะนึกถึงอดีต

แต่ว่าแต่ว่าสำหรับอนาคตเป็นยังไงเรายังไม่คิดดีกว่า
เราเอาวันนี้ให้โอเคดีกว่า

เขาบอกเลิกกันแล้วแต่นะตอนนี้ก็คือสบายใจที่เป็นกันแบบนี้

แสดงว่าเขาก็ยังคุยกันอยู่แน่เลย